เชื่อว่าหลายคนนะคะคงได้ติดตาม เฟซบุ๊ก ของราษฎรอาวุโส
ที่ได้สร้างผลงานด้านวิจัยพันธุ์ข้าวและกล้วยไม้ไทย
อย่างศาสตราจารย์ระพีสาคริกมาแล้ว
วันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พูดคุยนะคะ
ซึ่งท่านได้เล่าให้พวกเราฟังถึงสิ่งที่ทำให้ท่านมีกำลังใจ
ในการทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ศาสตราจารย์ระพีสาคริกนายกสมาคมกล้วยไม้แห่งประเทศไทยใน
พระบรมราชูปธรรมผู้ที่ได้ถวายงานใกล้ชิด
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไวโอลินเพลงพระราชนิพลแสงเทียน
ที่มีความหมายลึกซึ้งถึงสังขารที่ไม่เที่ยงของมนุษย์
จึงต้องเร่งทำความดีกันให้มากที่สุด

แม้ว่าวันนี้ศาสตราจารย์ระพีจะมีอายุเข้าปีที่ เก้าสิบห้า แล้ว
แต่ก็ยังคงเดินทางมาทำงานที่สถาบันวิจัยพืชสวน
กรมวิชาการเกษตรทุกวัน
เพื่อเร่งรวบรวมผลงานที่ได้ทำมาทั้งชีวิต
ทำเป็นหอจดหมายเหตุเพื่อเป็นวิทยาธารให้กับนักวิชาการ
นักศึกษาและประชาชนที่สนใจ
พร้อมกับบอกเหตุผลที่ตัวเองจับงานวิจัยและผสมพันธ์กล้วยไม้
จนทำให้สามารถขยายพันธุ์กล้วยไม้ไทยได้สำเร็จเป็นจำนวนมากค่ะ
คนปลูกกล้วยไม้สมัยนั้น หวงกัน
หนึ่งหวงวิชา นะสอง หวงพันไม้

เพราะผมเนี่ยเปิดโหมด ผมก็ถูกเขาเกลียด
จริงในหลวงองค์นี้รับสั่งว่ายังไง
อาจารย์ อย่าท้อนะนี่ นี่ติดตามผลงานของอาจารย์มาตลอด
นี่แหละแสดงว่าพระองค์ท่านนี่ไบรท์มากๆเลยอะ
มองลึกเข้าไปถึงตัวฐานได้เนี่ย
ศาสตราจารย์ระพียังระบุด้วยนะคะว่าตลอดการทำงานของตัวเอง
หลวงราชการที่เก้าไม่เคยรับสั่งเรื่องอะไรโดยตรง
แต่เชื่อว่างานที่ได้ทำตรงกับพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านอยู่แล้ว
และจะขอสารต่องานตอบแทนบุญคุณแผ่นดินจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตค่ะ